ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะรับรองว่าจะดูไปยิ้มไปอย่างแน่นอนนะ
เพราะเป็นเรื่องราวของซุปตาตัวจิ๋วที่เป็นลูกไม้
หล่นใต้ต้นดังป๊ะ

มีหลายคนเลยนะคะที่ความสามารถเขาเหมือนคุณพ่อ

เริ่มกันที่บ้านแรกน้องแตงไทย
ลูกของแจ๊สปุ๊กดิ๊กปาปิยองกุ๊กกุ๊ก

ใช่โคลนนิ่งคุณพ่อมาเลย

ล่าสุดเล่นกีต้าเป็นแล้วจ้า
พ่อแม่เขานี่โอ้โหภูมิใจมาก
เพราะน้องเนี่ยทั้งร้องเองเล่นเอง

สีหน้าท่าทางก็คือตั้งใจแบบเบอร์สุด
แม่แจงบอกเอาไว้นะว่าน้องแตงไทยทำได้เท่านี้

อะไรที่เป็นความชอบของลูกสาวคือทำแล้วมีความสุข
พ่อกับแม่พร้อมสนับสนุนเต็มที่
ไปให้สุดอย่าหยุดนะลูก
เลยนะคะกับน้องเป่าเป่าลูกสาวคนเก่งของแม่กุ๊กกิ๊บแล้วก็พ่อบี้
เลือดศิลปินมาแรงกันทั้งครอบครัวคุณผู้ชม

ลูกสาวก็เดินตามรอยเป๊ะเลยล่าสุดไปออกงานโชว์ตัว

ได้รับเสียงปรบมือแบบเกลียวกราวมาเลย

อย่างนี้ก็ปรบมือค่ะ

ในคลาสเรียนเนี่ยน้องเดมี่ตั้งใจสุดแต่ว่าดูชุดก่อน

แต่ว่าให้ดูจริตการกรีดนิ้วนะคะ
ค่อยดีดไปไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าเกรงมากกว่ากันนะคะ
เรื่องเล่นผ่านไปมาดูเรื่องร้องกันดีกว่า
น้องเดมี่เขาจับไมค์ร้องเพลงแบบเหมือนคุณแม่ลีเดียเลย
แต่เส้นทางการเป็นนักร้องมันไม่ง่ายอย่างที่คิด
แต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น้องเดมี่รับไม่ได้จริงๆ ไม่เชื่อไปชมค่ะ Re do stop แล้วก็ one more time.
โด อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อื

เอ็นดูนะคุณผู้ชมนะเห็น